เห็นข่าวแบบนี้แล้วของขึ้นไหมฮะ
ไปดูอาการคนของขึ้นกันบ้างดีกว่า
แต่คราวนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับของขลังนะฮะ
ของขึ้นเพราะว่าที่อ่างทองเนี่ย
สำนักศักยันต์เขาจัดพิธีครอบครูให้ลูกศิษย์นะครับ
งานนี้มีของขึ้นกับคนที่บอกมีองค์ด้วยนะฮะ
ไปดูกันหน่อยว่าของขึ้นยังไงนะฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โห

แหมพอเจ้าพิธีพออาจารย์นะ

โอมลุกใครตื่นก็ตื่น

เอาลุกสิคะรออะไรเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้

คนก็ลุกกันอย่างคึกคักเลยนะครับ
เพราะเขาบอกว่าเขาองค์ลงองค์เข้านะครับ

ตามรูปที่ตัวเองศักยันต์เอาไว้นะฮะ

ลุกขึ้นเป็นเสือบ้างแหละ

บางคนศักดิ์ฤษีก็นั่งนิ่งนั่งสมาธินะครับ
อาจารย์ประพรมน้ำมนต์ให้อาการต่างก็เริ่มสงบลงนะฮะ
อาจารย์เจ้าพิธีท่านนี้คืออาจารย์พรมมนต์สำริท
แห่งสำนักบารมีพ่อแก่บรมครูเท่า
ตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ได้จัดพิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบครูสองวัน
วันแรกเป็นการอาบน้ำว่านกลางแจ้ง
ซึ่งลูกศิษย์หลายคนก็ของขึ้นแสดงอิทธิฤทธิ

ส่วนวันที่สองได้จัดพิธีครอบครูให้กับบรรดาลูกศิษย
ก็ร่วมสวดมนต์คาถาปลุกอัคระต่างตามตำราสายครูแล้วฮะ
หลายคนของขึ้นแสดงอิทธิฤทธิ์อย่างที่เห็นนะครับ
โดยพิธีนั้นยังเป็นการปลุกอัคระที่เสื่อมไป
ให้กลับขึ้นมาปลุกจิตใจ
และสอนลูกศิษย์ที่เดินออกนอกแถว
ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมด้วย

แม้คุณจะมีของขลังคุณจะศักยันต์อะไรก็ตาม
แต่คุณทำความดีสิ่งเหล่านี้มันก็คุ้มครองตัวท่านเองนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะ

ครับทำความดีดีที่สุดแล้ว
แม้จะศักดิ์อะไรแล้วคุณบอกว่ายิงไม่เข้าฟันไม่เข้าเนี่ย
มันเข้าอยู่แล้วล่ะถ้าคุณไม่ทำความดีคุณถูกฟันอยู่แล้ว
อ่าคุณไปหาเรื่องเขาเขาก็มาฟันคุณอยู่ดีนะคะ